มาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อยนะคะ
โวยเลยค่ะร้องสื่อบอกว่า
คุณนักข่าวมาดูความช่วยของคนรับเหมาก่อสร้างกันหน่อยนะคะ
รับเหมาก่อสร้างถนนวางท่อต่าง
คือก่อนที่จะไปวางท่อต้องมีการขุดถูกไหม
พอขุดเสร็จปุ๊บพื้นผิวการจราจรมันเป็นหลุมเป็นบ่อ
ช่วงนี้ฝนตกลงมาพอน้ำขังรอการระบายมันไปท่วม
คุณคะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขาตกลงไปในหลุมที่คุณขุด
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะคะบาดเจ็บค่ะ
ฉันได้ยินแววคุณพี่ทีมโปรดิวเซอร์ของดิฉันบอกว่า

ก็จริงนะเนี่ยคือเห็นแต่หัวขึ้นมาเนี่ย
ใช่นี่คือความเดือดร้อนค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เราจะไม่ยอมปล่อย
ผ่านแน่นอนนะคะนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยค่ะ
ถนนตรงนี้ที่เราได้เห็นในคลิปพร้อมกันเนี่ย
มันคือเส้นทางลักเส้นทางลัดถนนบางกลวยไซน้อย
ไปยังถนนราชพฤกษ์บริเวณซอยหมู่บ้านดวงทอง
หมู่ที่สามตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทอง
จังหวัดนนทบุรีกลางวันมันก็เห็นชัดอยู่หรอก
ว่าคุณเนี่ยเอาถังน้ำมันสองร้อยลิตรเอากลวยยางไปวางไว้
แต่พอกลางคืนมันไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างไง
แล้วตอนที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่เห็นไหมมันมืด มันมืดตึ๊บเลยค่ะ มืดตึ๊บเลย
เนี่ยนักข่าวของเราไปดูกลางวันนะคะ
มันเป็นถนนสองเลนความกว้างสักประมาณหกเมตร
กำลังก่อสร้างเพื่อขยายแล้วก็ปรับปรุงพื้นผิวการจราจร
จากการตรวจสอบพบว่าบริเวณไหลทางเนี่ย
มีการขุดหลุมเป็นแอ่งความกว้างสักประมาณสองเมตร

แล้วช่วงค่ำของวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมา

ผู้รับเหมาไม่มีการขึงเชือก

ไม่มีการ ติดไฟฟ้าส่องสว่าง
ก็เลยทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
ตกลงไปตามคลิปที่เห็นนั่นแหละค่ะ
เราไปถามหนึ่งในผู้เสียหายนะคะ
ชื่อว่าคุณมานพสุกเกษมอายุสี่สิบปีท่านนี้ค่ะ
บอกว่าวันเกิดเหตุตัวพี่แกเองเนี่ย

ไปรับแฟนที่กำลังจะเลิกงาน

จุดเกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่า
รถจักรยานยนต์ของแกถูกกระแสลมพัดไป

มันเป็นจุดที่แบบว่ามันเป็นดินด้วยนะ
แล้วมันก็ลื่นแล้วก็มีลมใช่ไหม

นะฮะทำให้ตัวเขาเองเนี่ย
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ตกลงไปในหลุม
แต่ว่าโชคดีชาวบ้านเขาเห็นก็มาช่วย

ฟกช้ำกันไปนะฮะส่วนทรัพย์สินก็คือ

ที่สำคัญมือถือจมน้ำพังด้วย

ก็ผมก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ว่าให้มาดูแลหน่อยว่า

Safety กับ ประชาชนบ้างครับผม

คุณรัชนีวันมณีจินดาวงอายุสี่สิบเจ็ดปี

ตั้งแต่มีการก่อสร้างถนนมาเนี่ย
มีชาวบ้านประสบเหตุแล้วสองคน
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากวอนขอ

ท่านมาดูแลหน่อยได้ไหมมาปรับปรุงหน่อยได้ไหม

นนทบุรีนะยังเกือบมิดหัว
แต่ถ้าเป็นเด็กอะไม่จมน้ำ